เมื่อวานนี้ค่ะหมอไก่พพาธินีมาพบเจอกับเรา
ส่วนวันนี้เหลืออีกหกราศี
ไปดูกันสิว่าหกราศีนี้ราศีไหนจะเปรี้ยง

สวัสดีค่ะคุณใบตองคุณชนะ
วันนี้มาถึงคิวดวงรายปีของหกราศีหลังแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยดีกว่าค่ะว่าราศีไหนจะปังมากที่สุดนะคะ
ราศีแรกค่ะคือชาวราศีตุลนะคะ
สำหรับชาวราศีตุลค่ะดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
โดยการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดแบบชัดเจนมากที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ
ถ้าไม่ย้ายงานออกงานไปเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงภายในซึ่งเป็นการที่เปลี่ยนแปลงมากแบบพลิกโฉมพอสมควรเลยค่ะ
แต่ว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะดีนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะชาวราศีตุลเป็นราศีที่สามารถหาเงินได้มากนะคะ
เรียกได้ว่าหาเงินเก่งแต่ว่าเก็บเงินไม่ค่อยเก่งค่ะ
คือชาวราศีตุลค่ะมีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่นะคะอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินให้มากค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าชาวราศีตุลนะคะจะวางแผนในเรื่องของการลงทุนอันนี้ดิฉันขอเบรกเอาไว้ก่อนนะคะ
ถ้าการลงทุนอันไหนที่มันเสี่ยงมากเกินไปหรือว่าเป็นการลงทุนที่คุณไม่ถนัดเนี่ยอันนี้อาจจะต้องพักเอาไว้ก่อนค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าการลงทุนอันไหนที่คุณศึกษาข้อมูลมานานและคุณมีความมั่นใจอันนี้ก็สามารถลุยได้นะคะ
ต่อมานะคะคือชาวราศีพิจิกค่ะการที่พระราหูเข้ามาเล็งดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะจะส่งผลให้บังเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ
เช่นในเรื่องของการเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนบ้าน การเปลี่ยนออฟฟิศ การย้ายที่อยู่อาศัย แม้กระทั่งในเรื่องของการย้ายตำแหน่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบ
ซึ่งชาวราศีพิจิกไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่าชาวราศีพิจิกนะคะยังสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากจริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกเองมีโอกาสที่จะได้ลาภจากหลายช่องทางด้วยซ้ำนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณทำงานหลักแล้วแล้วทำงานเสริมควบไปด้วยอันนี้จะมีโอกาสรับทรัพย์จนนับไม่ทันเลยค่ะ
ราศีต่อมานะคะคือชาวราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะคะเหมือนกับชีวิตของคุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งดวงชะตาดีแบบรอบด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะ
เรียกได้ว่าอุปสรรคปัญหาในชีวิตที่คุณเจอเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปนะคะความสำเร็จก็จะค่อยๆบังเกิดให้เห็นทีละนิดทีละนิดค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดสำหรับชาวราศีธนูค่ะเรียกได้ว่าเฮงมหาเฮงเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าชาวราศีธนูค่ะจะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้มากนะคะถ้าเรียกว่า
เงินในช่วงปีที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยเรียกว่าเทียบกันไม่ได้เลยเพราะว่าปีนี้เนี่ยดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมากๆเลยค่ะ ราศีต่อมานะคะคือชาวราศีมังกรค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าปีนี้เนี่ยดวงดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะชี
วิตของคุณต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามากมายที่ทำให้ท้อใจถอนหายใจไปต้องหลายรอบนะคะแต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ถือว่าดวงชะตาดีขึ้นอย่างมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะแต่คุณจะเหนื่อยเพราะการทำงานเนื่องจากงานเนี่ยจะหนักมีภาระความรับผิดชอบเข้ามามากค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรียกได้ว่าดีแน่นอนเพราะว่าการงานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยค่ะ

หรือว่ากระทำการใดในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยอาจจะหวังผลในความสำเร็จแบบเร็วๆไม่ได้นะคะต้องพยายามจิบน้ำเย็นนะคะต้องพยายามใจเย็นๆหน่อยค่ะเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีกุมเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยเรียกได้ว่าดวงชะตาดีเหมือนปลาที่ได้น้ำเลย
ชาวราศีกุมจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก ถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมค่ะ สามารถจัดการบริหารเงินในกระเป๋าให้ดีๆนะคะ หรือว่าพยายามเอาเงินไปลงทุนต่อยอดนะคะ อย่างถูกที่ถูกทาง ก็มีโอกาสที่จะมีเงินถุงเงินถังฐานะมั่นคงในวันข้างหน้าได้ค่ะ
ต่อมาคือชาวราศีมีนนะคะสำหรับชาวราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากค่ะเป็นราศีที่มาแรงแซงโค้งในช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะเพราะว่าการงานมีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมากๆเลยนะคะถ้าคุณทำงานใดอยู่งานนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยสองมือของคุณเองค่ะส่วนในเรื่องของการเงิน

และนี่คือดวงชะตาโดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของหกราศีหลังค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นดวงของแต่ละราศีนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้เหมือนแบบมีกำลังใจแล้วมีแนวทางในการใช้ชีวิตมากขึ้นเลยนะคุณชนะ

แต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะหมอไก่จะมาตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าทำนายไทยทักในเรื่องไหนเรื่องอะไรนั้น
ต้องรอติดตามกันแบบนี้ในตลอดข่าวนะจ๊ะ